ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดยเอกลักษณ์ใหม่ในแบบที่เป็นคุณ โอลี่คัมรี่
กูเลยต้องมา
ฮะ ประธานเรียกหนูตัวทำไม หนูไม่ใช่ เอาสิ มาสิ

ทำไม
ทำไม ฮะ
ทำไมเรียกไม่
เอาตีเหรอ

ประธานพอ
เป็นพนักงานที่นี่ที่มีค่า ไม่ใช่ที่ค่า

ฮะ ขึ้นตัวทำไมเรียกทำไม ไม่ใช่ ถีบนะ ติดคุกว่ะ เอาสิ เอาอีกสิ เอาอีกสิ คือให้เรื่องเงียบไป
ก่อนเดี๋ยวเขาแต่งตั้งผมเดือนหน้า

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ

ตั้งแต่ช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนนะคะ

คลิปนั้นเป็นคลิปที่ได้ยินทั้งคำพูดด้วย

อย่างชัดเจนทำให้มีคนพูดถึงเยอะนะคะ
แล้วก็ถัดมาหลังจากที่คลิปมีการแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วไม่เท่าไหร่นะคะ
ก็มีการออกมาแถลงข่าวโดยในอำเภอในพื้นที่
รวมถึงผู้ชายที่อยู่ในคลิปซึ่งเป็นผู้กระทำต่อผู้หญิงนั้น
ก็ได้ออกมาขอโทษแล้วก็ยอมลาออกจากตำแหน่ง

เนื่องจากมีคลิปปล่อยออกมาเป็นคลิปที่สองนะคะ
เป็นการตอกย้ำว่าเอ๊ะตกลงแล้วเนี่ยหลังจากที่ออกมาขอโทษนั้น
ก็ดูจะไม่ได้ยี่หระกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คือคลิปเนี่ยทำให้คนกลับมารู้สึกอีกครั้งนะคะ
วันนี้ทางทีมโปรดิวเซอร์ได้ลองติดต่อไปค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ก็ได้รับคำตอบรับแต่ขับรถมาที่กรุงเทพไม่ทันค่ะ
ว่าผมเองก็ต้องการจะอธิบายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เช่นกันนะคะเราจะคุยกับอดีตตัวประธานนะคะ
คุณนพดลเอมบัณฑิตค่ะคุณนพดลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ค่ะ

คุณนพดลเห็นคลิปที่ออกมาทั้งตัวแรกแล้วก็ตัวที่สองแล้วใช่ไหมคะ

คลิปที่สองที่ออกมาแล้วทำให้เรื่องกลับมาอยู่ในการวิภาควิจารณ์อีกครั้งเนี่ยนะคะ

คลิปที่ออกมาคลิปที่สองน่ะเราพูดวันไหนคะ
คือวันนั้นเป็นวันที่เก้านะครับ
เป็นเป็นวันศุกร์นะครับ
เพราะว่าทุกวันที่เก้าของเดือน เราจะมีการ ประชุม คณะกรรมการ
เพื่อชี้แจงการดำเนินงานของสากรในรอบเดือนนะครับ

เรื่องเนี่ยมันเกิดตั้งแต่วันที่สิบหกเดือนที่แล้ว
แล้วก็ข่าวเพิ่งมาดังคืนวันที่
มีคนโทรมาบอกผมให้ผมเปิดทีนี้ผมเปิดดูไม่เป็น
เพราะผมเพิ่งหัดเล่นไลน์เล่นอะไร
ก็เลยมาข่าวก็มาดังมาที่
ซึ่งวันที่เก้าเราต้องประชุมประจำเดือน
มีนักข่าวมีท่านนายอำเภอท่านกำนันท่านนายก
ก็ชวนผมมาพบในอำเภอนะครับ
แล้วก็ผมก็ขอโทษสิ่งต่างที่ผมได้ทำไป
ก็ช่วงนั้นเครียดมากนะครับ
ก็ได้มีการประกาศลาออกจาก ต่อหน้าสื่อมวลชนและท่านนายอำเภอท่านกำนันและท่านนายกอบจ.
แต่ว่าพอรุ่งขึ้นวันที่เก้าเนี่ย
มันต้องเป็นการประชุมประจำเดือนของทุกเดือนอยู่แล้ว
ซึ่งผมก็จะทางทางท่านสากรจังหวัดเนี่ยท่านมนูลอยู่ดีเนี่ยนะครับ
ซึ่งเป็นสากรจังหวัดบอกว่าผมยังดำเนินการเป็นประธานกรรมการได้วันนี้
เพราะว่าต้องมีการประชุมแถลงการธุรการต่าง
ธุรกิจต่างหรือการดำเนินต่างในรอบเดือนที่ผ่านมาเนี่ย

ผมก็ต้องมาทำการประชุมในวันนั้นนะครับเป็นวันสุดท้าย
พอประชุมเสร็จนะครับก็ประกาศลาออกครับ
แล้วตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ผมก็ไม่ได้ไปสากรเลย

วันที่เข้าสหกรณ์วันสุดท้ายคือวันที่เก้าธันวาคม

ก็คือวันที่มีผู้ใหญ่บอกว่าเรายังคงต้องทำหน้าที่ประธานต่อ

แต่วันนั้นเนี่ยคือวันหลังจากที่ออกมาแถลงข่าวขอโทษ
แล้วก็ประกาศลาออกจากตำแหน่งประธานถูกไหมคะ

อ่าเรียนย้อนกลับไปนะคะว่าที่ทางคุณนพดลบอกว่ามันเริ่มมีข่าวช่วงคืนวันที่เจ็ดเนี่ยนะคะ
แล้ววันที่แปดก็มีออกมาเป็นข่าวแล้วก็ขอโทษขอโพยกัน
ทีนี้วันที่เก้าเอาคลิปที่สองนะคะวันที่เก้า
เนื้อหาสาระที่เราพูดกับคนในสากรวันนั้นเนี่ย
ถ้าคนฟังแล้วเนี่ยพูดกันแบบตรงไปตรงมานะคะ
คือดูแล้วคุณนพดลก็ยังมั่นใจว่าตัวเองคงจะได้ยังกลับเข้ามาทำหน้าที่ใด
หน้าที่หนึ่งในสากรอยู่
ดิฉันเข้าใจถูกไหมคะที่สื่อสารกันวันนั้น
ครับเดี๋ยวผมก็ต้องเล่าให้คุณจอมฝันทราบนะครับเพราะว่าสหกรณ์

การที่เป็นสากรได้ก็คือประชาชนนะครับ
ที่มีอาชีพทางการเกษตรทำไร่ทำนานะครับ จัด ค่ะค่ะ
จัดตั้งกันเป็นกลุ่มแล้วก็จดทะเบียนเป็นสหกรณ์นะครับ
ไม่ใช่ข้ารายการเป็นสากรทุกคนแม้กระทั่งผมเนี่ย
ก็คือเกษตรกรเป็นสมาชิกของสากรคนหนึ่งนะครับ
แล้วก็สมาชิกเนี่ยเลือกผมเนี่ยมาเป็นประธานกรรมการ
สหกรณ์นี้ตั้งมาสี่สิบปีแล้ว
ผมเป็นประธานอยู่สิบสองปีในระหว่างสิบสองปีเนี่ย
ผมได้พัฒนาสากรมีชื่อเสียงให้มีความเจริญก้าวหน้า
ในการเลือกตั้งหกสมัยสิบสองปีเนี่ย
ผมได้รับคะแนนท่วมท้นมาตลอดนะครับ
พอดีได้โอกาสนี้ก็เข้าก็ได้โอกาสนะครับ
เดี๋ยวที่ฉันให้กลับมาประเด็นที่คุณนพดลพยายามจะสื่อสารนะคะ
ว่าเป็นเรื่องของการเมืองหรือว่าแย่งชิงอำนาจกันในสากรหรือเปล่า
แต่ว่าวันนั้นที่ได้พูดในคลิปเนี่ยนะคะ

คุณนพดลบอกคนในสากรว่าตัวเองจะกลับมาเป็นที่ปรึกษาที่สากรนี้หรือเปล่าคะ
ใช่ครับวันที่ผมลาออกนะครับ

วันที่ผมลาออกจากสากรนะครับ

กรรมการส่วนใหญ่ไม่อยากให้ผมลาออกนะครับ

คือมันเป็นเรื่องภายในในห้องทำงาน
ห้องเล็กเนี่ยเป็นเรื่องภายในนะครับ
แต่มีพนักงานเนี่ยเอาออกมาข้างนอกเพราะว่ามันเป็นห้องทำงานผม
แอบเอาภาพในกล้องวงจรปิด
โดยปกติกล้องวงจรปิดเนี่ยจะไม่มีเสียงนะครับ
ทุกคนก็ทราบดีว่ากล้องวงจรปิดไม่มีเสียง
เขาใช้โทรศัพท์มือถือบันทึกบันทึกเสียง
แล้วก็มาตัดต่อเอาที่สำคัญเอาที่ผมเสียหายมาออกนะครับ
ซึ่งมันเป็นเพื่อเรื่องภายในองค์กรเล็กเนี่ย
แต่คุณแอบเอาออกมาประโคมข่าวข้างหน้าต่อหน้าสาธารณชนเนี่ย
ผมถือว่ามันมันไม่น่าจะทำกันรุนแรงขนาดนี้

เรียนขอกลับไปที่คำถามที่ถามคุณนพดลอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ว่าคุณนพดลเนี่ยประกาศว่าตัวเองจะกลับมาเป็นที่ปรึกษาสหกร
หลังจากที่ประกาศลาออกจากตำแหน่งประธานหรือเปล่าคะ
คือใช่ครับคือว่าถ้าคณะกรรมการเนี่ย

อุทิศตนให้สากรมาตลอดเนี่ย
เขาก็สามารถจะใช้มติกรรมการเลือกผมมานะครับ
เป็นที่ปรึกษาได้หรือปีหน้าในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเป็นการประชุมใหญ่
ของสหกรณ์ทุกปีเนี่ยค่ะถ้าสมาชิกก็เห็น
ได้ผลงานดีเนี่ยเขาก็สามารถเลือกผมเข้ามาบริหารงานต่อได้

ไม่ได้ทำลายสากรนะครับ
มีแต่สร้างให้ มีความเจริญครับ ตำแหน่ง ค่ะ
ตำแหน่งประธานที่คุณนพดลพูดถึงว่าตัวเองจะกลับเข้ามาเป็น
แหน่งที่ปรึกษาที่จะกลับเข้ามาเป็นที่ปรึกษาหลังจากลาออกจากตำแหน่งประธานแล้วเนี่ยนะคะ
วันนั้นที่พูดเนี่ยหมายถึงตัวเองถูกไหมคะ

แล้วตอนที่พูดนั้นเนี่ยมีการเลือกคุณนพดลกลับเข้ามาเป็นที่ปรึกษาแล้วหรือยังคะ
ยังครับยัง แล้ว
แล้วคุณนพดลตอนนั้นน่ะมั่นใจไหมคะตอนที่พูดน่ะ
มั่นใจไหมว่ากรรมการหรือคนในสากรจะเลือกตัวเองกลับเข้ามาเป็นที่ปรึกษานะคะ
ก็ยังไม่มั่นใจเพราะว่าสมาชิกหรือกรรมการเนี่ยถ้าดูแต่ในคลิปนะครับ
ก็มองมองว่าผมผมเป็นผู้กระทำผิด
แต่ถ้าถ้าการบริหารงานหรือปฏิบัติงานของผมทุกคนรู้ดีสหกรณ์ในจังหวัดสุพรรณบุรีทุกอำเภอรู้ดี
ว่าผมเป็นคนทุ่มเทให้กับงานเท่าไหร่ ทำทำตั้งแต่หกโมงยันสองทุ่ม เข้าใจค่ะ
นะครับ ไม่เคยคิดโอไม่เคยคิดพิเศษไม่เคยคิดอะไรวันอาทิตย์ก็หกโมงถึงสองทุ่มไม่เคยคิด

เดี๋ยวรอดูตอนที่มีการเลือกเข้ามานะคะว่าจะสะท้อนออกมาตามที่คุณนพดลบอกไหม
ฉันขอกลับไปที่เรื่องที่คุณนพดลเปิดขอสั้นๆก่อนนะคุณนพดลกล้องที่ออกมาเป็นคลิป เอาครั้งที่สองก่อน
คลิปที่สองที่บอกว่าตัวเองจะเป็นที่ปรึกษาเนี่ยนะคะคลิปนั้นเนี่ย รู้ไหมว่ามีกล้องวงจรปิดอยู่ในห้องนั้นนะคะ

ห้องนั้นคือห้องอะไรคะคลิปที่สองนะคะ
ห้องนั้นเนี่ยจะมีพนักงานสินเชื่อการเงินการบัญชีครับที่อยู่ในนั้นครับ

แต่ว่าที่ฉันย้อนกลับไปคลิปแรกที่เป็นต้นข่าวเลยนะคะคลิปที่คุณนพดลตบหน้าผู้หญิงอีกคนนึงเนี่ยอันนั้นน่ะห้องทำงานคุณนพดลเหรอคะ
ใช่ครับเพราะว่าเพราะว่าห้องมันจะติดติดกันแล้วก็กล้องวงจรที่สามารถเปิดดูได้ก็คือรู้รหัสจะมีผมมีผู้จัดการและมีน้องสานะครับที่มีปัญหากับผมที่ สามารถเปิดกล้องตัวนี้ได้ ค่ะ
ในการคลิปที่สองที่ออกมาเนี่ย เขาก็ต้องไปเปิดเปิดกล้องในในห้องผม แต่เขามีการบันทึกเทปไว้แล้ว แล้วไปเอาภาพในห้องผมเนี่ยเอามามาตัดต่อกันนะครับ
เดี๋ยวทั้งครั้งที่แรกแล้วก็ครั้งที่สองเนี่ยก็คือต้องไปเอาไปเปิดเปิดในห้องผมนะครับ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะคือคลิปที่สองตอนที่บอกว่าจะเป็นที่ปรึกษาเนี่ยอันนี้คือห้องอื่นไม่ใช่ห้องคุณนพดล
แต่คลิปแรกที่มีการทำร้ายร่างกายกันเนี่ยคือห้องทำงานคุณนพดลใช่ไหมคะ
ครับแต่เวลาเปิดเปิดภาพมาต้องมาเปิดที่ห้องผมครับ
คือตรงที่มีการยืนเถียงแล้วก็ทำร้ายกันเนี่ยนั่นคือในห้องหรือว่าคุณนพดลต้องเดินเข้าห้องตัวเองไปคะ

นั่นแสดงว่าผู้จัดการเนี่ยนั่งทำงานในห้องคุณนพดลเหรอ
ครับครับอยู่อยู่ด้วยกันสองคนฮะ

เฉพาะเราเราเราใช้เขาพิมพ์เอกสาร ค่ะ
แล้วคุณสาผู้หญิงที่อยู่ในคลิปที่โดนคุณนพดล ทำร้ายร่างกายเนี่ยนะคะนั่งทำงานอยู่ในห้องคุณนพดลไหม

แต่ที่ทำงานเธอคืออยู่ในห้องใช่ไหมคะ

ตอนแรกที่ยังไม่ได้ดูภาพ
ที่ดูภาพที่ผมเถียงกับผู้จัดการอยู่
คุณลองคิดดูสิมีเสียงบันทึกมาได้ไง

โต๊ะทำงานของคุณสาเนี่ยอยู่ในห้องทำงานคุณนพดลด้วยไหม
คะ เขาจะเข้ามาเฉพาะช่วงที่ใช้
เขาพิมพ์เอกสารนะครับปกติโต๊ะเขาอยู่นอกห้องครับ
เดี๋ยวคุณนพดลขอพักแป๊บเดียว

และก็ที่สำคัญเธอก็ยืนยันด้วยนะคะ

บอกว่าที่ออกมาเป็นข่าวว่าขอโทษเธอเนี่ย

และที่บอกว่าลาออกเนี่ยก็ยังไม่ได้ลาออกเดี๋ยวฉัน

คุณนพดลที่ที่ฉันถามช่วงท้ายเมื่อสักครู่นี้ว่า

นั่งทำงานอยู่ในห้องทำงานคุณนพดลหรือเปล่าเนี่ย
คำตอบคือปกติไม่ได้นั่งอยู่ในห้องนั้นใช่ไหมคะ

แล้ววันนั้นคุณนพดลกำลังจะบอกดิฉันว่า
วันนั้นพอคุณนพดลเถียงกับผู้จัดการ

เคยมีเรื่องบาดหมางอะไรกับคุณสามาก่อนไหมคะ
คือผมอะ

แต่เนี่ยศาลเนี่ยก็เคยมีการถกเถียงกัน
เพราะว่าบางครั้งเขาเหมือนก้าวร้าวกับเรานะครับ

แต่มันไม่มีเหตุการณ์ถึงขั้นนี้
ก็เพราะวันนี้เขามาท้ามึงตบกูสิมึงตบกูสิเนี่ยมันมัน
มันทำให้เรามันกดอารมณ์ไม่อยู่กำลังเครียด

ว่าสาเนี่ยเมื่อก่อนไม่มีงานทำ
มาหาผมมาของานผมทำนะครับ
เมื่อก่อนเงินเดือนเขาน้อยหกเจ็ดพัน
ไปเช่าบ้านข้างนอกเดือนละสองพันกว่าบาท

ขอสร้างบ้านพักให้เขานะ

เวลาผมไป อบรมสัมมนาต่างจังหวัด
ผมจะซื้อของมาฝากลูกน้องทุกคน
คือแบ่งเป็นสี่ชุดการตลาดหนึ่งชุด
โรงผลิตน้ำดื่มหนึ่งชุดปั๊มน้ำมันหนึ่งชุด
คุณนพดล หนึ่งชุดแล้วก็มีพิเศษให้สากับผู้จัดการเนี่ย
คือคือสนิทสนมกันมากนะครับ
ไม่คิดเลยว่าตามที่เราเคยเอ็นดูเขาเนี่ย
พนักงานใครมีวันเกิดอย่างภาพที่ผมส่งไปให้
วันเกิดลูกน้องผมจัดให้ทุกคน
พดลคะนิดเดียวค่ะเดี๋ยวเวลาไม่ทันนะคุณนพดล
คุณสาเนี่ยมาทำงานอยู่ที่สหกรณ์นานแค่ไหนล่ะคะ

คุณนพดลเคยมีปากเสียงกับคุณสาจริง
แต่ว่าไม่เคยถึงขั้นลงไม้ลงมือกันแบบครั้งนี้
ครับเคยมีปากเสียงกันอยู่สองสามหนนะ
แต่ไม่ถึงขั้นลงไม้ลงมือครับ
ซึ่งคุณนพดลกำลังจะบอกว่า
คุณสากับผู้จัดการสากรคือผู้หญิงอีกคนที่ชุดสีดำเนี่ยนะคะ

ครับสนิทสนมกันมากครับเพราะเราเราทำงานอยู่ในในนี้บ่อย
แล้วเวลามีอบรมสัมมนาผมก็จะอาสาไปกับผมตลอดนะครับ
สาผู้จัดการนี่จะไปกับผมตลอด
ที่แอมบาเดอร์พัทยาหรือที่ไหนที่ไหน

ค่ะกล้องวงจรปิดซึ่งอยู่ในกล้องเอาคลิปแรกนะคะ
คลิปที่มีการทำร้ายร่างกายกันเนี่ยนะคะ

มีเสียงอัดเทปจาก โทรศัพท์มาแล้วนะครับ
แล้วก็ไปตัดต่อกับกล้องวงจร
ซึ่งซึ่งคำพูดของเขาที่มันร้ายแรงอะไรกว่านี้ไม่มีนะครับ
เอาคำพูดที่ว่าผมบันดาลโทษะ
แต่ผมก็ยอมรับต่อสังคมว่าผมวันนั้นเครียดมาก
ต้องขออภัยด้วยที่ผมคือเหมือนเหมือนขาดสติไปนะครับ
แต่เราเคยถกเถียงกันบ่อยก็ไม่เคยมีปัญหาถึงขนาดนี้นะครับ

เขาเราเอาเขามาทำงานแท้เลยนะครับ
ค่ะค่ะเข้าใจ ที่อยู่ที่กินเขาอะเขามาใช้คำพูดมึงกูกับเรา

แต่ผมใช้มือซ้ายเนี่ยตบเบาที่แก้มเพื่อ ยับยั้งหรือเตือนสติเขา
ผมไม่ได้ใช้มือขวาที่ผมถนัดตบเลย

คุณนพดลกำลังจะบอกว่าภาพนะภาพจริงถูกไหมคะ
ในกล้องนะภาพจริงแต่กำลังจะบอกว่าเสียงเนี่ยไม่ได้มาจากกล้อง
แต่มาจากการบันทึกจากโทรศัพท์โดยที่เสียงเนี่ยไม่ได้บันทึกตั้งแต่แรก
ว่าคุณนพดลโดนยั่วยุอย่างไรจากอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมคะ

โดยปกติทั่วไปเนี่ยถ้าประชาชนเรามองในภาพเนี่ย
คิดว่าเสียงออกมาจากกล้องนะครับกล้องเนี่ยไม่มีเสียงนะครับ

บันทึกจากโทรศัพท์มือถือแล้วเอามาตัดต่อใส่กัน
มีผมมีผู้การมีสาที่จะเปิดกล้องตัวเนี้ย
เอาภาพแค่เรื่องทะเลาะวิวาสในสากรเนี่ย
เผยแพร่สู่โลกภายนอก
ทำให้เสื่อมเสียองค์กรเนี่ย
แล้วผมถูกกระทำผมโดนด่าสารพัด
ค่ะดิฉันกำลังจะถามว่า โดนด่าคำหยาบ
แม่มันเป็นผมไม่พูดหยาบดีกว่าแม่มันเป็นผู้หญิง
ดลต้องฟังคำถามดิฉันก่อนนะคะ
เดี๋ยวไม่ได้ตอบคำถามที่ผู้ชมอยากทราบนะคะ
คุณนพดลคะคุณนพดลได้ขอโทษคุณสา
ผู้หญิงที่คุณนพดลทำร้ายในคลิปแล้วหรือยังคะ
ขอโทษวันนั้นพอมีการประชุมเสร็จปุ๊บ

ป๋าผมขอโทษนะที่วันนั้นผมเครียด
และใช้อารมณ์รุนแรงไปกับสา

ว่าประธานต้องมาขอโทษต่อหน้าผู้ผู้สื่อข่าว
ผมก็เลยขับรถมามาขอโทษต่อหน้าผู้สื่อข่าว
คือออกเป็นข่าวเลยก็ขอโทษศาลในต่อหน้าผู้สื่อข่าว
ขอโทษวันที่ เสร็จอะไรเสร็จแล้ว
สาบอกว่าไม่ได้ต้องมาขอโทษต่อหน้าผู้
คุณนพดลยืนยันว่าได้ขอโทษแล้วนะคะ

หลังจากเกิดเหตุการณ์ทำร้ายร่างกายกันเนี่ย
คุณนพดลได้มีการย้ายตำแหน่ง
ตัดเงินเดือนหรือพักงาน
คุณสาหรือเปล่า
ไม่ได้ตัดเงินเดือนหรอกคือสั่งพักงาน
อันนี้การสั่งพักงานเนี่ยคือสั่งพักงานนะครับ
ที่ย้ายตำแหน่งเพราะว่าสาเนี่ยเขาทำตำแหน่งที่มันอยู่ใกล้ชิดผมอะ
ผมกลัวว่าจะมีปัญหากันอีก
ก็ทำหนังสือให้ผู้จัดการพิมพ์หนังสือว่า
ให้สาเนี่ยไปทำงานอยู่โรงผลิตน้ำดื่มนะครับเป็น
เป็นคนเก็บตังค์ชั่วคราว
ก่อนจะมีจนกว่าคณะกรรมการจะตั้งกรรมการสอบเสร็จนะครับ
คือการย้ายคือย้ายชั่วคราว
ค่ะ ตัดเงินเดือนไหม เข้าใจ ค่ะ ตัดเงินเดือนไหมคะ เพื่อ อยู่ที่เดิมมาตั้งทำงานด้วยกัน เดี๋ยวก็มีปัญหา กันอีก ย้ายไปชั่วคราว

ไม่คือคือไม่ใช่จ่ายเงินเดือนคือตอนนั้นมันเป็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อะเนาะ
ก็สี่วันก็คือการพักงานก็คือตัดค่าแรงสี่วันนะครับ
ตอนนี้พอท่านสากรจังหวัดท่านมนูลอยู่ดีเนี่ยมามาอ่านข้อระเบียบ
เขาบังคับว่าการที่จะสั่งพักงานหรือจะย้ายตำแหน่ง
ต้องได้รับมติจากที่ประชุมนะครับตอนนี้ตอนนั้นผมก็ยังไม่ทราบเรื่องนี้
ให้ย้ายไปอยู่โรงผลิตน้ำดื่มชั่วคราวจนกว่าจะมีการสอบสวน
ก็มีปัญหา ย้ายไปชั่วคราวครับ แล้วก็เราก็ เข้าใจแล้วค่ะ ค่ะ
คุณนพดลคะเดี๋ยวเวลารายการหมดนะ
คุณนพดลเราได้ประเด็นและได้คำตอบนะคะ
ทั้งสามข้อนะคะคุณนพดลสุดท้ายค่ะ
คุณนพดลจะพูดว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นเพราะอะไรคะ
คือผมก็ต้องขอยอมรับผิดจากประชาชนทั่วไปนะ
ว่าวันนั้นเครียดมากนะครับ
ก็มีอารมณ์รุนแรงกับพนักงานนะครับ

มันเกิดจากการที่ว่า
เด็กที่เคยเราเอาเข้ามาทำงานแท้ให้ที่อยู่ที่กินที่ทำงาน
มาใช้วาจาก้าวร้าวกับเรานะครับ
เราก็เลยบันดาลโทษะไปนะครับ
ซึ่งเราก็ไม่ได้ติดใจอะไรนะครับ
ครั้งเนี่ยเราเคยได้ยินมติกรรมการว่าต้องตั้งกรรมการสอบ
ทำให้สากรเสียหายต้องไล่ออกอะไรออกเนี่ย

เพราะเขา กับผม นี่สนิทกันมาก เข้าใจ ค่ะ
คุณนพดลดิฉันได้คำตอบทุกข้อสงสัยในหลายเรื่องนะคะ
นี่ถือว่าเป็นพื้นที่ที่คุณนพดลให้สัมภาษณ์ก็แล้วกัน
ส่วนหลังจากนี้นะคะคดีจะเป็นแบบไหน

อันนี้ก็ต้องแล้วแต่คุณผู้ชมแต่ละท่านที่ฟังคำอธิบาย
ให้สังคมเนี่ยเห็นใจผมมั่งครับ

เพราะว่าบางทีดูฟังข่าวหรือดูจากภาพอย่างเดียว
แล้วก็มาโอ้โหผมโดนด่าสารพัดโดนด่ายังแม่ผมเนี่ย

เข้าใจค่ะถือว่าวันนี้ใช้พื้นที่ในการอธิบายทางฝากของคุณนพดลนะคะ
วันนี้ ผมขอบคุณมากเลยนะครับที่ให้มีโอกาสผมได้มาพูดนะครับ
ให้ประชาชนทั่วไปรู้ว่าเฮ้ยมันมันแบบผมอะ
คุณนพดลมีคำอธิบายของคุณนพดลด้วยค่ะ
คุณนพดลวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะที่ตอบรับที่ให้เราสัมภาษณ์ค่ะ

คุณผู้ชมอันนี้เป็นคำอธิบายจากทางฝั่งของคุณนพดลนะคะ
ทางรายการตอนก่อนที่จะจัดรายการนี้เนี่ยได้ติดต่อคุณสาสุภาพสตรี

อธิบายก็มีคำอธิบายอีกชุดหนึ่งซึ่งต่างกันออกไปนะคะ

ในขณะที่ในอำเภอเองก็รู้นะคะว่าเราจะมีการจัดรายการเรื่องนี้
แล้วก็ไม่ตอบรับในการให้สัมภาษณ์เช่นเดียวกัน
หมดเวลาของถามตรงค่ะสวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป